กลับมาพบกับรายการศึกสุดที่รัก
เรายังอยู่ในช่วงหวานมันฉันคือเธอ
ในช่วงนี้ก็ถึงเวลาของเหล่าพ่อบ้านใจกล้า
กับศึกแห่งศักดิ์ศรีของฝ่ายชายกันบ้างล่ะครับ
ก่อนที่เราจะแข่งขันเกมกันนะครับ

จะสามารถพิชิตสามหัวใจได้หรือไม่
ใครจะได้ไปใครจะเข้าถึงรอบแจ็คพอร์ต
เรามาคุยถึงเรื่องของความโรแมนติกและการเซอร์ไพรส์กันนะฮะ

เห็นบอกว่าจริงแล้วคุณแตนนี่เป็นคนคอยดูแลการแต่งตัวของพี่เพชรตลอดเวลา

เมื่อก่อนเนี่ยผมจำได้เลยครับว่าเขาเนี่ยเอาเชือกมัดแทนเข็มขัด
แล้วปกติเราเราซื้อของให้กันและกันไหมมีเซอร์ไพรส์ เขาเป็น
นี่เท่าไหร่เราส่วนมากกับเรา

ต้องใช้แว่นขยายมองอีกทีนึงอะ

โอ้โหนี่รอสี่สิบห้าสิบปียังไม่ใหญ่อีกที
ไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้ร้านโรงรับจำนำที่เขาซื้อมาเนี่ย

เข้ากันเองเลยนะ
วิชาเดียวกัน วิชาเดียวกัน
แต่ว่าเห็นบอกว่าคุณเต้นี่ก็ซื้อนาฬิกาให้กับคุณน้ำหวาน

แล้วก็แบบว่ามีอะไรเป็นของขวัญวันเกิดเหรอ

ใช่คือคือเขาชอบนาฬิกาครับ
เขาชอบนาฬิกามากแล้วเราก็แบบว่า
พยายามจะหาวิธีการทำให้นาฬิกามันพิเศษกว่านาฬิกา
อ่ามันไม่ใช่นาฬิกาธรรมดา

คุณเต้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแขกรับเชิญก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยเหมือนกัน

ครับคือจริงมันก็คือเรือนนี้นี่แหละครับ

แล้วก็ผมก็พยายามทำให้มันเกิดความเซอร์ไพรส์ขึ้นมา

แล้วก็พากันมากินน้ำกินท่าอะไร

ผมก็เอาไปซ่อนไว้ในตู้เย็น

คนละบ้าน

แต่เปิดออกมายังไม่เจอนาฬิกานะ

เป็นอะไรแบบยัดยัดเอาไว้ในกล่องอะไรอย่างเงี้ย

ไม่มี จะให้ก็ไม่ให้ เออจะให้ก็ไม่ให้สักทีอะไร เออ อะไรอยู่ได้นะ อยากรู้ยังดังเล่น เอาถอดมาคืนคืนคืน แล้วเขามาให้ตอนไหนอะ แล้วให้ตอนไหนอะ

อ๋อให้กับมือ มันต้องมี มัน ก็ไม่ให้กับมือตั้งแต่แรกเนอะ แช่ตู้เย็นทำไม

ใส่ในตู้เย็น เรื่องเราต้องเด็ดกว่า อะแล้วพอมาก อันนี้แม่งฟอฟลอมาก

อันนี้มีชื่อเกมว่ารักต้องขูด

ในรอบนี้ถึงเวลาของฝ่ายชายชอบสั่ง
ที่ต้องมาทำภารกิจแทนฝ่ายหญิงกันบ้าง
และเกมที่ฝ่ายชายต้องทำในวันนี้ก็คือ
เกมรักต้องขูด

ฝ่ายชายของทั้งสองคู่จะต้องนั่งอยู่บนกระต่ายขูดมะพร้าว
และแข่งกันขูดให้ได้ปริมาณเนื้อมะพร้าวเยอะที่สุด
ภายในเวลา ห้า นาที ฝ่ายชายของคู่ใดมีปริมาณ
เกมของเรานะครับรักต้องขูดนี้นะครับ
วันนี้ผู้ชายนะครับจะได้การขูดมะพร้าวกัน

พร้อม เตรียมตัว

เริ่มขูดเริ่มขลึงกันแล้วล่ะครับ

ดูวิธีการขูดเขาแบบ

ฝั่งนี้ก็ได้ครับฝั่งนี้ก็ได้

เฮ้ย ระวังมือนะ ได้

เคยขูดมาก่อน
ครึ่ง ทางแล้วครับ หกสิบ วินาที เปลี่ยนได้เปลี่ยนเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ครับ เปลี่ยน เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม เปลี่ยนได้ไหม ป้าป้าป้าป้าป้าป้า เหนื่อยไหมครับคุณ
โอ้โหคุณแตนเริ่มเต้นเรียกกำลังใจกันแล้วล่ะครับ

ครับหนึ่งสองสามฟับโอ้ พร้อมหนึ่งสองสามฟับ เฮ้ย หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกิโล หนึ่งสองสาม ครับหนึ่งกิโลเสมอกันอยู่ โอ้ไม่น่าเชื่อ อะไรวะดูเขา มากกว่าเนาะ คุณยังเหลือเวลาเวลาสุดท้ายนะฮะ อีกหนึ่งนาที อันนั้นดูดูบางๆอันเนี้ยแน่นแน่น แน่นๆใช่ ไหม อ๋อ ไอ้เข้าใจ และใน
ครึ่งแรกทั้งสองฝ่ายก็ยังเสมอกันอยู่ก็ต้อง
มาวัดกันในช่วงสุดท้ายครับ
อ่าต่างฝ่ายก็เร่งมือกันเต็มที่เลยล่ะครับ เอาเอาเอาข้างใน เต็มเลยเราไม่มีแล้วอะ เวลา
ใกล้จะหมดแล้วสู้ๆครับสู้ๆ สามสองหนึ่งหมดเวลา ขอ
คุณก่อนนะคุณเต้นะ คุณเก้คุณเต้เกินหนึ่ง ครับ มีหกแถวนั้นด้วย คุณเต้ครับอันนี้กลางยัง กลางแล้วนะพร้อมของคุณได้ และน้ำหนักที่คุณเต้ทำได้ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งแปด กิโลครับ อันนี้ฮะ คุณเพชรจะทำได้มาก

ความตื่นเต้นซะหน่อย ดังนั้นนะครับคนที่จะเข้ารอบแจ็คพอตนะครับคุณเต้และคุณน้ำหวาน เย้ เคยขูดมะพร้าวมาก่อน ขอบคุณครับ
พี่พี่เพชรดูท่าทางเหมือนเคยขูดมะพร้าวมาก่อน เน้นเน้นแบบว่าโอ้ใช้ข้อมือเลยอันนี้ใช้แรงมะพร้าวดีดดีมะพร้าว เราจะขูดแบบเน้นเน้นเนื้อไง
ไปหมดเลยนะฮะอะผมอยากให้คุณฝากนิดนึงครับว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้แล้วเนี่ย
มันมีเคล็ดลับอะไรยังไง มันจะอยู่กันนานๆแล้วมันจะมันเหมือนมะพร้าวครับ มันก็จะมันเหมือนมะพร้าวเนี่ยค่ะ มะพร้าวยิ่งแก่มันยิ่งอร่อยยิ่งมันใช่ไหมคะ

ครับนะฮะดังนั้นก็ต้องเน้นครอบครัวเป็น

นะฮะถ้าเกิดว่าหิวขนาดนั้นผมให้รอบแจ็คพอตก็ได้นะครับนะฮะต้องขอบคุณมากนะครับพี่เพชรกับพี่แตนครับขอบคุณครับ เรามาดูกันนะครับ
เขาทั้งสองนั้นจะสามารถพิชิตเงินล้าน
ได้หรือเปล่านะครับในศึกรักต้องอุ้มสักครู่เดียว
ไปครับ